คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงนาทีนี้ในโลกโซเชียล
ไม่มีใครไม่รู้จักพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์อย่างแน่นอนไหว้สาค่ะ
หลายคนเนี่ยเป็นแฟนคลับซึ่งดาราของเราเองบางคนก็รู้จัก
แล้วก็ถึงขั้นที่วีดีโอคอลกันมาแล้ว
เบลล่ารานีทั้งแม่อ้ำพัชราภา
เหลือเพียงไอดอลหนึ่งเดียวที่ยังไม่ได้เจอก็คือพี่ยุ้ยจีรนัน
ซึ่งพี่วิจารณันเนี่ยคือพระมหาเทวีเจ้าเขาชื่นชอบมากนะคะ
เป็นปลื้มสุดเลยพี่ยุ้ยเองก็บอกว่าปลื้มใจเหมือนกัน
ที่แม่หญิงลีชื่นชอบในบทบาทของตัวเองในละครเรื่องเพลิงพระนาง
จนเอาไปเรียกจนตัวเองเนี่ยโด่งดัง
แล้วพี่ยุ้ยยังบอกอีกด้วยนะคะว่าถ้าเกิดมีโอกาสอยากจะเจอพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์เช่นกัน
แต่ว่าล่าสุดค่ะพระมหาเทวีเจ้าในละครกับพระมหาเทวีเจ้าเน็ตไอดอลเขาเจอกันแล้ว
เขามาปะกันแล้วซึ่งต่างคนต่างก็เนี่ยไหว้สาดีใจที่ได้เจอกัน
ที่สำคัญพี่แจ๊คเขามีการอวยยศอวยพุ่มกันด้วย

ยังไม่หมดเขาจะอวยยศกันยังไงไปดูค่ะ
เป็น number one ฝันใจชาวเมืองทิพย์ตลอด
เธอนี่แฟนละครแฟนใคร แล้วจะเสร็จสิ้นกระบวนการทุก
ส่วนเรื่องที่พี่ยุ้ยช่วงนี้ดูผอมไปเนอะ
พี่ยุ้ยบอกว่าจริงเนี่ยน้ำหนักยังเท่าเดิมนะก็คือห้าสิบกิโลกรัมนะคะ
เพียงแต่ว่าที่ดูสู้ไปเพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ
เนื่องจากว่าพี่ยุ้ยเนี่ยผมถ่ายละครหนักที่พี่แจ๊คบอกเลยนะคะ
แต่ว่าสุขภาพโดยรวมยังโอเคดีอยู่ค่ะ
ปกติแต่ว่าช่วงนี้ทำงานหนักมากแต่กินเก่งมาก
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ ห้าสิบปกติแต่ถ้าลงไปสี่สิบหกเนี่ยไม่ได้แล้วน่าจะตอบอะไรอย่างเงี้ยสุดๆ